ต้องยอมรับว่าอาหารทะเลตอนนี้เนี่ยคือ
หลายคนเนี่ยไม่กล้ารับประทาน ก็จริงแหละ
ลาวเขาก็ไม่กล้านำเข้าแล้วค่ะ

กำเนิดอยู่ที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
เพราะล่าสุดค่ะเป็นหนังสือออกมาเป็นทางการเลยนะคะ
สื่อท้องถิ่นของสปปลาวมีการเผยแพร่หนังสือฉบับนี้
เอกสารทางราชการฉบับนี้ของลาว
ของกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปปลาว
โดยนายสมจิตอินทมิตรรัฐมนตรีช่วยกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า
เขาได้ลงนามในหนังสือด่วนถึงกรมภาษีกระทรวงการเงินกรมอาหารและยา
ระหว่างไทยลาวเรื่อง ห้ามนำเข้าชั่วคราวอาหารทะเลสดและแช่แข็งทุกประเภทจากไทย

ห้ามนำเข้าชั่วคราวสินค้าอาหารทะเลสดอาหารแช่แข็งทุกชนิดจากไทย
เนื่องมาจากการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโรคโควิด สิบเก้า
ที่มาจากเขตจำหน่ายอาหารทะเลก็คือสมุทรสาครนั่นแหละนะฮะ
ที่มีความเสี่ยงว่าเชื้อโรคอาจจะปนเปื้อนมากับอาหารทะเลสด
แล้วก็แช่แข็งจึงออกคำสั่งห้ามนำเข้าอาหารทะเลสด
และแช่แข็งเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ในสปปลาวคำสั่งนี้ลงนามออกประกาศ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ทางการไทยโดยกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้ทราบเรื่องแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวบอกว่าวันนี้จะมีการถกกันด่วนเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
คือต้องยอมรับว่าลาวเนี่ยสปลาวเป็นอีกหนึ่งชาตินะ
ที่เราส่งออกสินค้าประเภทนี้ก็คืออาหารแช่แข็งอาหารทะเล

จากทางตลาดทางนี้นะครับเริ่มมีการโพสต์ขายอาหารทะเล
ที่บอกว่าอันนี้ขึ้นจากเรือทางภาคใต้

ก็เป็นอีกช่องทางอีกโอกาสหนึ่งนะครับ

อันนี้ได้ข้อมูลมานะเขาบอกว่าอาหารทะเลที่ที่สมุทรสาคร
ส่วนใหญ่รับมาจากเมียนมานะใช่ไหมคะ